วิหารดั้งเดิมอีกแบบหนึ่งสร้างเป็นโรงโถงล้อมฐานองค์เจดีย์ภายในประดิษฐานพระพุทธปฏิมาเรียงรายไปตลอดแนวเรียกว่าวิหารคด
สำหรับให้พระภิกษุเดินจงกรมหรือทำทักษิณารอบองค์เจดีย์
วิหารคดลักษณะนี้มักสร้างติดอยู่กับเจดีโบราณ
ยังมีวิหารคดอีกลักษณะหนึ่งจะสร้างล้อมรอบนอก
ปล่อยองค์เจดีหรือโบสถ์วิหารไว้ตรงกลาง
ทำให้บริเวณภายในเกิดความสงบมีพื้นที่การเดินจงกรมของพระภิกษุมากขึ้น
เช่น วิหารคดรอบพระวิหารวัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพ